อีกหนึ่งเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันเหมือนกัน
เทศบาลเมืองประดังเบซาถมน้ำลายลงกับพื้นต่อหน้าคู่อริ
ก็เกิดความไม่พอใจก็มีการชกต่อยกันชุนละมุน
แล้วก็ถูกคู่อริยิงเข้าที่ลำคอ
เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเมื่อก่อเหตุแล้วคนร้ายไม่ได้หลบหนีนะคะ
เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเองค่ะ
ตำรวจสพประดังเบซาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
ก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ค่ะ
ว่ามีคนถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสบริเวณหน้าสำนักงาน
ก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ทราบชื่อคือนายสำรานเอี่ยมระยับหรือบังเอ็กซ์
อายุสี่สิบสามปีเป็นลูกจ้างพนักงานดับเพลิง
ตำรวจก็ได้ตามไปที่โรงพยาบาลประดังเบซา
ซึ่งก็มีญาติแล้วก็ภรรยารวมถึงนายพัฒนาฤทธนรงค์
เป็นประหลัดเทศบาลเมืองประดังเบซาที่ไปติดตามดูอาการของผู้ตายด้วยนะคะ
ซึ่งพบว่าถูกยิงเข้าที่ลำคอด้านขวาหนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยฝังลึกลงมาที่หน้าอก หลังจากที่ชันสูตรศพเสร็จแล้ว
ญาติก็นำศพไปไว้ที่ศาลเจ้าแป๊ะกงปาดังเบซา
เพื่อจะประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะส่วนตัวของมือปืน
หลังก่อเหตุไม่ได้หลบหนีคือนายพานุมาตรบุญธรรมอายุสี่สิบแปดปี
ขี่รถจักรยานยนต์ไปมอบตัวกับตำรวจสพประดังเบซาด้วยตัวเอง
แล้วก็นำเอาปืนของกลางขนาดเก้ามิลลิเมตรที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
ไปให้ตำรวจด้วยนะคะเขาให้การแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าตัวเองกับผู้ตายมีปัญหาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอด
จนมาเจอกันช่วงประมาณก่อนสามทุ่มค่ะผู้ตายถมน้ำลายใส่รถลงพื้น
ทำให้นายพานุมาตรเข้าใจว่าผู้ตายหาเรื่องแน่ๆปรีเข้าไปชกต่อยกันอุตลุดเลยล่ะค่ะ
พอสบโอกาสนายพานุมาตรก็นำปืนที่พกติดตัวมา
ยิงใส่นายสำรานในระยะประชิดไปสองนัดเข้าที่ลำคอหนึ่งนัดจนสุดลงแล้วก็
รีบขี่รถจักรยานยนต์เดินทางไปมอบตัวเลยหลังจากก่อเหตุนะคะ
นายพานุมาตรมือปืนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่ประดังเบซาด้วย
กำลังเตรียมตัวลงสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองประดังเบซา
ซึ่งก็จะมีขึ้นในอีกห้าเดือนข้างหน้านี้แล้วนะคะ
ก็มาก่อเหตุนี้ซะก่อน